ดูความคืบหน้านะฮะคดีที่มีคนร้ายใช้ปืนจ่อยิง
คนดังในพื้นที่จังหวัดตราดจนเสียชีวิตหน้าสถานบันเทิงนะฮะ
เขาชื่อว่าต้นมีฉายาว่าต้นตัวร้ายนะฮะ
ตอนนั้นก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ แต่สุดท้ายไม่ทันนะครับ ค่ะ
นายไกรสอนกล้องสนั่นนะครับ หรือว่าในต้นฉายาต้นตัวร้าย
อายุสี่สิบสองปีนะครับถูกยิงเสียชีวิตหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนี่นะฮะผู้ตายนะครับ
อายุสี่สิบสามนะครับ คือก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของผู้ตาย
เขาสงสัยไปที่คู่พี่น้องสองคนที่เคยมีปัญหากับในต้นผู้ตายนะฮะ
ก่อนที่ในต้นจะถูกยิงเสียชีวิตกลางดึกสิบแปดกันยายน
สองคนนั้นก็คือบังอุ๊บกับบังติ๊บนะฮะ
ขณะที่บังอุ๊บนะครับ หรือว่านายแสนศักดิ์แสงสี
ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับบอกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
เช่นเดียวกับบังติ๊บหรือนายปรีชาแสงสีน้องชายของบังอุ๊บ
เขาก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเคยทะเลาะกับในต้นมาก่อน
แต่ก็เคลียร์ใจกันหมดแล้วคืนเกิดเหตุ
บังอุ๊บกับบังติ๊บบอกว่าทั้งสองคนนี้ยังไปเที่ยวสถานบันเทิง
ก็ไปพร้อมกับต้นนี่แหละ มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานบันเทิงเนี่ย
ยืนยันให้เห็น เคยมีปัญหากันเคลียร์ใจกันแล้ว
แล้วนี่ก็มาเที่ยวด้วยกันเห็นไหม แล้วจะมาทำร้ายหรือจะมายิงกันตายได้ยังไง ค่ะ
แต่ในต้นนี่ไปโดนยิงหน้าสถานบันเทิงนะฮะ
แล้วทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุมันยังมีเหตุตามมาอีก เพราะมีกลุ่มคนเนี่ย
ไปยิงถล่มบ้านของบังอุ๊บ ซึ่งต้องสงสัยว่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ทำร้ายในต้นจนเสียชีวิต นี่นะฮะ มือยิงนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้นตัวร้ายนี่เสียงปืนปั้งเลยหน้าผับ ตอนที่เขาออกมาจากหน้าสถานบันเทิงนะฮะ
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยมีคนไปยิงถล่มบ้านบังอุ๊บ
ท่านผู้ชมฮะ บังอุ๊บก็สงสัยว่าจะเป็นคนจากฝั่งของต้นหรือเปล่า
วันนี้เราก็เลยไปบ้านของบังอุ๊บนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีเพื่อนของฝั่งของต้นเนี่ย
เขาขับรถกระบะกับรถเก๋งมาหา
มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วย

บังอุ๊บบอกว่าขณะเกิดเหตุเขาอยู่หลังบ้าน
ก็เชื่อว่ากลุ่มคนที่มาเนี่ยคงจะไม่ได้มาดี
เห็นว่าพกปืนมาด้วยแต่ก็ไม่ได้กลัวอะไร
ถ้าเป็นห่วงก็คือลูกหลานในบ้านนั่นแหละ
เราก็เลยถามว่านี่ฮะเห็นไหมฮะ
เขาบอกเนี่ยยังมีวนเวียนมาเพราะสงสัยว่าเขาเนี่ย
จะให้คนเนี่ยมาดักยิงต้นนี่ฮะ

ว่าใครเนี่ยจะมายิงต้นตัวร้ายจนเสียชีวิต

เขาคิดว่าผมมาทำให้กอดคอให้ต้นมาตาย
ซึ่งตรงนี้เราอยากจะชี้แจงยังไง
ไม่รู้จะชี้แจงไงเพราะว่าชี้แจงไปแล้วเขาเขาก็

ยืนยันว่าผมไม่ได้ทำให้มันตายแน่

บางแล้วบางกังวลไหมว่าเขาจะเข้ามาอีกอะแก๊ง
มันผมว่ามันเข้ามาแน่นอน
ไม่ก็ต้องมันไม่กังวลแล้วแหละแต่ว่ามันเข้ามาแน่

ตัวเราสงสัยไหมว่ามันเป็นฝีมือใครในการในการทำแบบเนี้ย
ในการที่มาทำต้นแบบนี้ครับ

เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันมีโจทย์กับใครมั่ง

ส่วนส่วนส่วนบางติ๊บน้องชายครับคิดว่าเป็นฝีมือบางติ๊บไหม เพราะอะไรฮะ ไม่ใช่ เพราะ

ถูกคุมตัวไว้ที่สพเมืองตราดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
แต่เป็นคดีครอบครองอาวุธปืน

วันนี้ศาลจังหวัดตราดให้ประกันตัวนะฮะ
ตำรวจส่งตัวฟ้องศาลเรียบร้อย
เจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของในต้น
นี่คือบังติ๊บนะฮะ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
เขาก็ให้ตรวจสอบทุกอย่างตำรวจบอกต้องรอผลตรวจคราบเขม่าวดินปืนบนมือของบังติ๊บ
แล้วก็สอบพยานบุคคลเพื่อใช้เป็นหลักฐานเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับการเสียชีวิตของต้นหรือไม่
ท่านผู้ชมครับช่วงสายที่ผ่านมาญาติของต้นนะฮะ เดินทางไปรับศพจากโรงพยาบาลนะครับ
นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุด้วย เพื่อนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขาภูราย
กลุ่มเพื่อนที่มาร่วมพิธีกันด้วยนะครับ ภรรยาของต้นนะฮะ ชื่อน้ำนะ บอกกับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเธอมั่นใจว่าผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจคุมตัวไปก่อนหน้านี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสามีเธออย่างแน่นอน
เพราะที่ผ่านมาสามีไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจากกลุ่มผู้ต้องสงสัย ที่เพิ่งมีเรื่องกันเมื่อวันพฤหัสบดี
ถึงแม้ว่าหลังจากเกิดเหตุ ภรรยาของผู้ต้องสงสัย จะโทรมาหา แต่ภรรยาผู้ตายบอกเธอไม่รับ
เพราะไม่ได้อยากคุยอะไรด้วย ที่สำคัญคือ เธอไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมาร่วมงานศพสามีเธอ
ส่วนเหตุการณ์มีคนไปยิงถล่มบ้านบังอุ๊บกับบังติ๊บ ทางฝั่งของน้ำภรรยาของผู้ตายยืนยันว่าไม่ใช่ฝีมือของเพื่อนสามีเธออย่างแน่นอน
เพราะในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยทุกคนก็วุ่นวายอยู่ที่ที่เกิดเหตุกันหมด ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านของบังอุ๊บบังติ๊บ
อันนี้คือไม่รู้จริงนะว่าใครไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไม่รู้จริงอะตำรวจก็ถามอยู่แต่ว่าไม่มีการข่มขู่ว่าเขาก็ไม่ได้มาข่มขู่อะไร คือเหตุการณ์ต่อเนื่องที่ไปยิงถล่มบ้านเขาเนี่ยไม่น่าจะใช่กลุ่มในแก๊งนี้ ใช่เพราะอันนี้พี่ไม่
อันนี้คือไม่ทราบจริงเลยว่าเป็นใครอะใช่อันนั้น คือเขาอาจจะมีคู่อริจากทางอื่น
อันนั้นไม่รู้เลยจริงว่าจะเป็นว่าเป็นใคร
เข้าไปอะ แล้วเขาได้ติดต่อเขาแบบพยายามจะมาขอโทษอะไรไหมครับ

ไม่อะค่ะ
เราก็เลยถามไปยังทางเพื่อนแล้วก็ญาติยาดของต้นตัวร้ายนะฮะ
เหตุการณ์ที่มีคนบุกบ้านของบังอุ๊บเมื่อช่วงเช้านะครับ
คือทางฝั่งนี้เขาบอกถ้าเมื่อเช้านะ ที่มีกล้องวงจรปิดนะไม่ใช่ว่าคืนที่ว่าไปยิงถล่มนะ
เมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกเป็นกลุ่มพวกเขา แต่ไม่ได้ไปขู่นะ แค่ต้องการจะไปหาจะไปถามว่าวันเกิดเหตุอะ
ทำไมบังอุ๊บอะพยายามกอดคอต้นเนี่ยออกจากร้าน มันมีกล้องวงจรปิดเห็นอยู่
ส่วนเรื่องคดีเนี่ย ญาติคนนี้บอกได้ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วในฐานะผู้เห็นเหตุการณ์
ยืนยันว่ามือปืนมีลักษณะคล้ายคลึงกับผู้ต้องสงสัย เหมือนกับที่ภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกเอาไว้
อ่าเนี่ยบอกมีเรื่องกันแล้วก็เคลียร์กันแล้วเนี่ยยังมาเที่ยวสถานบันเทิงด้วยกันเลย
แต่มันมีช่วงหนึ่งเหมือนกับพยายามจะพาต้นเนี่ยออกไปหน้าร้านค่ะพอออกไปแล้วก็มีจักรยานยนต์มายิงใช่ไหม
แล้วก็เสียชีวิต ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจสภเมืองตราดนะครับ บอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหาเรื่องพรบอาวุธปืนกับตัวของบังติ๊บนะฮะ
ข้อหาอื่นต้องรอการขยายผลก่อนนะครับยังไม่ได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมต้องรอผลการตรวจคราบเขม่าวดินปืนด้วย
ถ้าตรงนะฮะระหว่างศพของในต้นกับร่างกายของบังติ๊บก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกันต่อไป